ใครนะคะในครอบครัวที่มีผู้สูงอายุทั้งหลาย

แล้วก็อยากจะฝากไปถึงเหล่าบรรดาผู้สูงอายุด้วยนะ

แต่เหตุการณ์นี้หลายคนบอกว่ากู้ภัยรับแจ้ง
มีคนตายอยู่ที่นี่ในห้องน้ำ
ไปดูหน่อยตอนกู้ภัยค่ะไปถึงค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวคุณคุณยายแกยังอยู่ใช่ไหม
คุณเห็นไหมคือชาวบ้านไปแจ้งก่อน

มีคุณยายคนหนึ่งอายุแปดสิบเสียชีวิตแล้วไม่มีใครช่วยได้
ปรากฏกู้ภัยรู้แบบนั้นเขาก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างไปใช่ไหม
เรียกเท่าไหร่ไม่ได้รับเสียงตอบรับพังประตูปึ้งเข้าไป
สิ่งที่เห็นคือสภาพเมื่อสักครู่ คุณนอนหงายลงไปเป็นลักษณะเหมือนส้วมอะ นอนหงายเงิบบนชักโครกไปเลยอะ
ส้วม ซึมอะที่ มัน ลอยขึ้น มาค่ะ อะ ใช่ ใช่ เออแบบนั้นแหละ เหมือน คุณน้ำแข็งบอกแหละนั่น แหละคือนอนหงายไปแต่ไม่ได้เสียชีวิต เออ ๆๆส้วม ซุม อา อ๋อ
คือความที่อายุเยอะแล้วอาจจะมีพลาดพังล้มหงายหลังเสร็จแล้วลุกไม่ได้
ต้องนั่งแบบนั่งยองแกก็คงแบบพลาดแล้วก็หงายไปอะ
นี่เป็นอีกอย่างหนึ่งนะที่คุณน้ำแข็งพูดถูกนะ
เพราะว่าถ้าอย่างนี้หลังจากนี้ไปอาจจะต้องเปลี่ยนลักษณะของโถส้วมไหม

เพราะว่าความคนสูงอายุเขานั่งลงไปน้ำหนักของเขาเองเขาก็ต้องรับน้ำหนักใช่ไหม
แล้วกลายเป็นว่าปรากฏพอหงายหลังหงายหลังเสร็จแบกเอาตัวเองดันตัวเองขึ้นมาไม่ได้

การที่คุณจะยกตัวคุณขึ้นมาหลังจากที่คุณหงายหลังไปอะ แล้ว แล้วดู

ก็ถ้าเกิดขนาดนั่งชักโครกที่เป็นนั่งเหมือนเก้าอี้
ยังต้องมีราวจับเป็นราวสแตนเลสข้างถึงจะแบบพยุงตัวขึ้นมาได้
ใช่ค่ะนี่แหละก็เข้าไปช่วยเหลือกันเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักแห่งหนึ่งที่ตำบลหนองเรียม

คุณยายท่านนี้ชื่อนางเล็กสิ่งน้อมกล้าว

ยายบอกปวดปวดช่วยด้วยปวดหลังลุกไม่ขึ้น
แล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยคุณแจ๊คคุณแจ๊คเป็นกู้ภัยนะ
บอกแบบนี้ตอนแรกนะมีคนมาแจ้งบอกว่ามีคนตายในห้องน้ำ
อ้าวสภาพทำไมเป็นแบบนั้น
ประตูมันล็อกจากข้างในสุดท้ายต้องพังประตูเข้าไปนะคะ
เห็นยายอยู่แบบนั้นที่สำคัญนะยายมีหลานด้วย

เพราะหลานเนี่ยมีอาการทางสมองเพิ่งผ่าตัดมาช่วยเหลือคุณยายแล้วตัวเองก็ยังไม่ได้เลย
เจ้าหน้าที่เร่งประถมพยาบาลคุณยายนะคะ
ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลชนบุรีรักษาตัวต่อไปค่ะ
เห็นแล้วให้มันเป็นอุทาหรณ์นะคุณแบบนี้นะ